ส่วนช่วงนี้พาไปเก็บหนอนผีเสื้อกันหน่อย
ชาวจังหวัดสุราธานีเขาไปเก็บหนอนผีเสื้อนะคะ
บอกว่าเชื่อว่าเป็นนอนมาจากสวรรค์
เพราะว่ามากับสายหมอกในป่าชายเลน
แล้วก็สร้างรายได้เป็นอย่างดีด้วย

มองดูหนอนหลนชื่อเขานะหนอนหลนหรือว่าหนอนผีเสื้อชนิดหนึ่ง

ทำให้ชาวบ้านเชื่อว่าหนอนที่มากับสายฝน
หนอนเทวดาเพราะว่าลงมาจากสวรรค์มากับเมฆนั่นเองนะคะ
คุณประยงเพชรรักค่ะชาวบ้านที่หาตัวหนอน
ก็เล่าว่าชาวบ้านจะรวมตัวกันไปเก็บหนอนหลนบริเวณป่าชายเลน
ในป่าท่าโพหมู่ที่สองตำบลท่าทองอำเภอกาญจนดิต

ระยะหลังนี้นะคะผีเสื้อวางไข่ขยายพันธุ
บนใบของต้นตาตุ่มและกัดกินใบของต้นตาตุ่ม
เป็นอาหารตั้งแต่ระยะที่เป็นตัวหนอน
เป็นระยะดักแด้และระยะตัวเต็มวัยค่ะ

ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะหาตัวหนอนหรือว่าตัวดักแด้ที่อยู่บนต้นตาตุ่มนี่แหละ

บางคนนำไปขายกิโลกรัมละกว่า หนึ่งพัน บาท
ใช่เขาบอกขายโลเป็นพันเลยนะคุณ
สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านสัปดาห์ละหนึ่งหมื่นบาทนะคะ
นอกจากนี้รสชาติเขาสำหรับหนอนหลุน
เขาบอกว่ามีรสชาติอร่อยนำไปประกอบอาหารอื่นได้อีกนะคะ
นอกจากคั่วเกลือก็เอามาผัดได้ มันจะเป็นไม้แขวง อื
เขาบอกว่าถ้าเป็นตัวสีเข้มขึ้นราคาลดหลั่นกันไป
คือตัวนี้ต้องดูให้ดีนะฮะสีเสือเนี่ยนะครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าดูแล้วมันจะตัวแก่ตัวอ่อน
รสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าขายดิบขายดีนะคุณนะนะครับ
แล้วก็บอกว่าโภชนาการอันนี้หลักโภชนาการ
จากสถาบันวิจัยนะอันนี้จริงจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
เพราะว่าในตัวหนอนหลนน้ำหนักสดร้อยกรัม
มีโปรตีนสูงถึง สิบเก้าจุดห้า กรัม
ใกล้เคียงกับอะไรเทียบง่ายใกล้เคียงกับเนื้อหมูเนื้อไก่
แล้วก็เนื้อ วัวมี ไขมันต่ำเพียง ห้าจุดห้า กรัม ค่ะ อืม
มีพลังงานถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหก กิโลแคลอรี่
ที่สำคัญมีสารเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ

โปรตีนเขาสูงพวกแมลง
ใช่โปรตีนสูงนะฮะชาวบ้านก็ไปคั่วเกลือหรือว่าทอดน้ำมัน

ตัวเขาสีเข้มนะพี่หนอนหล่นนะ